เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เจอปะวะ
มาแล้ว ได้ไหม
ตำนานเมืองราวภาพ
จากสวิธีนี้ราวสงคราม
การไม่บอกให้มาเล่นตรงนี้ มีน้องคนนั้น

คนก็ยกมือให้ด้วย
อย่าไปนะลูกเห็นเปล่า
เฮ้ยผู้หญิงเหลือ
ทางรอแม่ง
อุ้ย
โอ้ยผู้หญิงอะ
นั่นซักคน
ไม่เป็นปัญหาวะ

มาพี่มามามา ทำไมอะป้าคน
แม่อยู่ไหนเนี่ย

แบบว่าจะหาวิธีเอาแบบไหนดี ก็นี่แหละครับใน
ในนามของนะครับเราชาวบางแสนนะครับ
แล้วเราเองเราก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับดูแลความปลอดภัยทางทะเลให้กับนักท่องเที่ยวอยู่
เราก็ต้องขอขอบคุณเนาะที่ทางคุณโกมลแล้วก็อ่า
ท่องเที่ยวหลายๆท่านที่เป็นพลเมืองดีนะครับที่ได้ทำการช่วยเหลือ
น้องเขาให้ รอดพ้นจากการจมน้ำนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในมือแพทย์แล้ว
แต่ก็ยังอยู่ในอาการที่ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ห้องห้องห้อง
ห้อง อาการวิกฤตนะครับโดยมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณคุณณรงค์เนาะก็อยากจะฝากบอกไปยังนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ
คืออาถึงในช่วงนี้นะครับคลื่นลมมันก็จะแรงนิดนึง แต่มันก็สามารถเล่นน้ำได้
อยู่ในดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของงานป้องกันภัยนะครับ
ของทางเทศบาลเมืองแสนสุข แล้วก็หน่วยกู้ชีพทางทะเลฉลามขาว
และผู้ประกอบการนะครับจะคอยดูแลนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ
แต่ว่าบางครั้งนะครับถ้า ทางเจ้าหน้าที่เตือนเพราะเห็นว่า
คลื่นลมนะครับมันแรงผิดปกติเราเตือนก็อยากจะให้ท่านเชื่อฟังนะครับ
ไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบหรือเจ้าหน้าที่นะครับ
เข้าไปเตือนท่านก็จะต้องหยุดการเล่นน้ำก่อนนะครับ
ดังนั้นเราก็จะต้องเฝ้าดูเป็นพิเศษนะครับถ้าต่อไปนะครับอ่า
มันคลื่นลมแรงๆกว่านี้นะครับเราอาจจะต้องมีการปักธงเตือนนะครับ
นักท่องเที่ยวก็จะต้องปฏิบัติตามนะครับ
ที่ทางเจ้าหน้าที่ประจำชายหาดเขาดูแลความปลอดภัยให้ท่านอยู่ขอบคุณครับ